คราวนี้อยากจะเตือนภัยกันหน่อยนะคะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านทั่วประเทศ
โดยเฉพาะใครที่อยู่มหาสารคามแฟนรายการมหาสารคามก็เยอะนะ
ไลน์มาพูดคุยกันอยากจะบอกว่าคุณระวังตัวให้ดี
เพราะที่นั่นไก่หายกว่ายี่สิบตัวเลยนะคุณผู้ชม
ใครจะเป็นหัวขโมยจะจับได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเขาด้อมมองหาผู้ร้ายที่ขโมยไก่อยู่นะ
ซึ่งเนี่ยค่ะเขาก็ต้องพยายามแหวกดูซิคนร้ายมันไปมุดหลบซ่อนอยู่ที่ไหน
โดยที่เห็นเนี่ยเป็นพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมหาสารคามการกุศลจีเสียงเกาะ
เขานำกำลังชาวบ้านนำกำลังเจ้าหน้าที่มาที่นี่เลยนะคะ
หลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านฉลองชัยซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลเกิ้งเนี่ย
บอกว่าเลี้ยงไก่เอาไว้หายไปละตั้งยี่สิบตัว
โอ้โหยี่สิบตัวนี้ไม่ธรรมดานะ เจ้าหน้าที่จึงเข้ามาทำการตรวจสอบ ค่ะ
แล้วก็พบว่าตัวการนั่นก็คือ เจ้าสัตว์ร้ายที่มันแฝงตัวอยู่ในพงหญ้านี่แหละคุณผู้ชม
เป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะคะว่าเขาจะแหวกเจอกันหรือเปล่า

ค่อยลุ้นเจอยังเจอยังคะ

ในที่สุดก็เป็นเจ้างูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่าสี่เมตรหนักสามสิบกิโลกรัม
มันพยายามดิ้นเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่พ้นเงื้อมือของเจ้าหน้าที่
เจ้าของร้านฉลองชัยคือนางสาวจุธามาศไกรพลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไก่มันทยอยตายทยอยหายไปเรื่อยทีละตัวสองตัว
นับมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยหายไปยี่สิบตัว

ค่ะค่อยสะสมทีละเล็กทีละน้อย
จนมาวันนี้นะคะน้องชายของคุณจุธามาศไปตัดย่าหลังร้าน
ปรากฏว่าไปเจอเจ้างูเหลือมนี่แหละ

ขนลุกเหมือนกันนะถ้าตัดย่าแล้วเจองูตัวใหญ่ขนาดนี้

อุ้ยคุณแล้วใหญ่ใหญ่กว่าแขนเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีก ใส่
สิบตัวนี่แหละค่ะทำให้มันยาวได้ถึงสี่เมตรเนี่ยนะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาจับได้แล้วก็แน่นอนถ่ายภาพวัดขนาด
จับใส่กระสอบปุ๋ยเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในที่ของมันต่อไป

นี่แหละงูมันมักจะมาหาอะไรกินแบบนี้โดยเฉพาะใครเลี้ยงสัตว์นะต้องระวังด้วย
และที่สำคัญถ้าเจองูเนี่ยอย่าจับเอง
ไม่ว่าจะเป็นงูมีพิษไม่มีพิษก็ตามเถอะเรียกเจ้าหน้าที่มาจับได้
ถ้าเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเรียกหน่วยเบสนะคะ

หรือถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยพี่กู้ภัยหลายพื้นที่เขาก็คอยดูแลอยู่นะ
อย่างที่สำนักงานฝ่ายกู้ภัยมูลนิธิมหาสารคามการกุศลจีเสียงเกาะที่สารคามเนี่ย
ก็เรียกใช้บริการได้พี่เขาถึงที่รวดเร็วทันใจ

แล้วก็มีวิธีการจับด้วยเห็นไหม